เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยตอนนี้ที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลย
เรื่องนี้เนี่ยได้พี่เคนธีรเดชมาพร้อมไอ้เข้อีกหนึ่งตัว
อยู่กันในสระว่ายน้ำเนี่ยหกเมตร
เรื่องเนี่ยดูฟังเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมคนอยากดูนะ
รวมไปถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะรักกระโดดกำแพงค่ะ
เป็นซิงเกิลของนักร้องหนุ่มเสียงดีพี่สแตมอภิวัฒน์
ปล่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ยังไม่มีมิวสิกวิดีโอนะ

เอาเพลงนี้มามาประกอบกับภาพยนตร์ด้วย
สื่อถึงการพาคนรักข้ามผ่านอุปสรรคต่างนานา

อย่างที่บอกไปว่านักแสดงนำมีพี่เคนธีรเดช
ถือว่าเป็นการหวนกลับมาเล่นในจอเงินอีกครั้ง
หลังจากห่างหายจากรถไฟฟ้านู้นเก้าปีมาแล้วนะคะ

พร้อมกับเสียงสัมภาษณ์พี่เคนแล้วก็พี่สแตมมาฝากด้วยค่ะ

เนื้อหามันนำไปตรงกับในหนังมาก
ตัวหนังนะครับมันพูดถึงผู้ชายที่เหมือนกับว่า

นั้นก็ออกมาในอัลบั้มแล้วก็ไม่ได้เป็นเพลงที่โปรโมทครับเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
แล้วก็ทีมงานภาพยนตร์เขาคงได้ไปได้ยินแล้วก็เฮ้ยมันตรงกันพอดีก็เลยหยิบมา

ผมแอบไปดูตัวอย่างหนังมาครับ
พี่เคนเขาเล่นทุ่มสุดตัวนะครับ